มาต่ออีกที่หนึ่งเหตุการณ์ใครที่มีลูกหลานที่ตัวเล็กๆ ยังเป็นเด็กอยู่เนี่ยนะคะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นกับเด็กสามคนซึ่งอายุยังไม่ถึงสิบขวบด้วยซ้ำ
มีชายวัยรุ่นนะคะมาล่อลวงบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปซื้อขนม
แต่ว่าต้องแลกกับการที่ให้น้องพาเขาไปที่ร้าน

พอเด็กนำทางอ้าวไม่เอาพาไปเข้าซอยเปลี่ยวแทน
หนูวิ่งหนีมา
เขาบอกว่าจะพาไปไหนฮะ พา
ไป ไปซื้อขนม

ต่อลูก เขา และเขาก็ พาหนูนั่งและและทีนี้สองคนหนูก็หนีไปแล้วเขาก็พาหนูขึ้น ขึ้นรถ
แล้วหนูก็เขาเข้าไป
แล้วแล้วหนูก็รีบลงมา
น้องวัยสิบขวบนะคะก็เล่าถึงเหตุการณ์นี้ให้ฟัง
บอกว่าเธอพักอาศัยอยู่ย่านคลองหนึ่งในพื้นที่อำเภอคลองหลวง
แล้วก็น้องชายวัยหกขวบ
มีผู้ชายอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบปีรูปร่างท้วม ครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
จอดรถสอบถามเส้นทางไปร้านค้าแล้วก็ขอให้พาไปส่ง
โดยก็หวานล้อมว่าจะซื้อขนมให้เป็นการตอบแทน
ก็เลยยอมขึ้นรถไปด้วยทั้งสามคนนะคะ
แต่พอมาถึงทางแยกบอกให้เลี้ยวเพื่อไปร้านค้า
แต่คนร้ายกลับขี่รถไปอีกทางจนไปถึงบริเวณจุดเกิดเหตุ
จากนั้นก็จอดรถแล้วก็บอกให้เด็กหญิงทั้งสองคน
ลงไปอยู่ในหลุมข้างกำแพงแล้วก็ขยับรถออกไป
จอดห่างประมาณห้าเมตรให้เด็กชายนั่งรอ
ก่อนจะเดินไปหาแล้วก็ยัดเงินใส่มือจำนวนสี่สิบบาท
เด็กหญิงจึงฉวยจังหวะนั้นค่ะปาเงินทิ้งให้ห่างตัว
เมื่อคนร้ายก้มเก็บก็เลยวิ่งหนีพร้อมกับตะโกนร้องให้คนช่วย
เด็กหญิงฉลาดนะ ครับ ฉลาดค่ะ มีชาวบ้านพากันออกมาดู
แม้คนร้ายจะพยายามขี่รถตามแต่เมื่อเห็นคนเริ่มเยอะเนี่ย
ก็รีบเลี้ยวรถหนีไปนะคะ เด็กๆเอ่อพอร้องไปเนี่ย
ชาวบ้านก็ได้ยินเสียงเห็นเด็กสามคนวิ่งหน้าตาตื่นไปขอให้ช่วย
ก็เลยสอบถามเรื่องราวถูกได้ได้ข้อมูลว่าถูกลักพาตัวมา
ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่คนร้ายเนี่ยมีรูปภัณฑ์ลักษณะตรง
กับคนที่เคยก่อเหตุลวนลามผู้หญิงในซอยมาแล้วด้วยค่ะ
คนนี้เลยคันนี้เลย เขาเป็นคนแถวนี้ไหม
ไม่รู้นะแต่ว่าเขาเห็นเขาขี่มาบ่อยนะ
ในซอยนี้บ่อย แต่พอพอถึงหน้าบ้านปุ๊บเขาจะชะลอชะลออย่างเงี้ย เพราะว่าลูกหลานมันเยอะ ผู้หญิงทั้งนั้นเลย เปล่าลูกหลานผู้หญิง เด็กจำเส้นทางที่มาได้ป่ะ เข้ามาเขาเคย

คีบนมเพื่อนอะเขาขี่รถ

บีบยายรัฐก็วิ่งออกเข้าบ้านคืนเลยวันนั้นอะ

ขับไปเลย อ่า

ครับลักษณะเป็นไงบ้างครับผู้ชายคนที่หนีไป

มันก็กลับรถคืนเลยกลับรถกลับไว้คืนเลย

รถสีแดง จับหนูจับหนูไป

คาดว่าเคยเกาะเหตุมาแล้วเหมือนกันนะคะ
ด้านตำรวจก็ได้ส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่
ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายขี่รถหลบหนี
แล้วก็ตรวจสอบเส้นทางที่พาเด็กทั้งสามคนไป
เบื้องต้นเนี่ยได้ติดต่อให้ผู้ปกครองรับเด็กกลับบ้านไปก่อน
โดยเตรียมเรียกไปสอบสวนต่อหน้าสหวิชาชีพอีกครั้งหนึ่งนะคะ ครับ